หลังจากที่มีแฟนข่าวนะคะเขาส่งข้อความเป็นเรื่องร้องเรียนมาทางเพจของไทยรัฐเรา
บอกว่าบ้านฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะลูกชายใจดำมากเลย
ไล่พ่อไล่แม่ที่อายุหกสิบเจ็ดสิบแล้วเนี่ยออกมานอนริมถนนหน้าบ้าน

สาเหตุเนี่ยอันนี้คนที่ร้องเรียนเขาแจ้งมานะคะ
บอกว่าสาเหตุเป็นเพราะว่าลูกชายกลัวว่าแม่ที่ออกไปทำงานอาสา
ไปช่วยเย็บหน้ากากผ้าเพื่อแจกจ่ายป้องกันโควิด
จะเอาเชื้อโควิดกลับมาติดลูกสาวของเขาวัยห้าขวบที่บ้าน
ก็เลยไล่พ่อที่เป็นอำมพลึกแล้วก็พากินสันแล้วก็แม่เนี่ยออกมานอนนอกบ้าน
แต่ว่าเรื่องนี้ต้องดูให้ครบทุกมุมนะคะเราส่งผู้สื่อข่าวลงไปพื้นที่แล้ว
ไปคุยทั้งกับเจ้าหน้าที่ไปคุยทั้งกับตัวลูกชาย
แล้วก็คุยทั้งกับพ่อแม่ด้วยว่าเรื่องราวจริงเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ค่ะ
ภาพที่เห็นเนี่ยคือคุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวของเรานะคะ
ลงพื้นที่ไปแล้วก็ไปประสานกับเจ้าหน้าที่จากศูนย์ช่วยเหลือสังคมหนึ่งสาม
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพม.
ให้มาช่วยเป็นตัวกลางในการพูดคุยแล้วก็เจรจากับทุกฝ่าย
พ่อกับแม่ที่ถูกไล่มานอนหน้าบ้านแล้วก็ตัวลูกชาย
รวมถึงเพื่อนบ้านที่เป็นคนแจ้งเหตุแล้วก็กรรมการหมู่บ้านด้วย
คุยกันอยู่สามชั่วโมงกว่าค่ะถึงหาข้อสรุปได้
ลูกชายเขาบอกนะคะว่าเขาไม่ได้ไล่แม่ออกนอกบ้าน
ไม่ได้โกรธอะไรแม่ด้วยเขารักแม่ส่งเสียเลี้ยงดูแม่มาโดยตลอด
คนที่เขามีปัญหาด้วยจริงเนี่ยคือพ่อค่ะ
เขาบอกว่าเขาไม่สามารถอยู่ร่วมบ้านเดียวกับพ่อของเขาได้
เพราะว่าพ่อมีอาการป่วยทางจิตเวทแล้วอาการก็หนักขึ้นทุกวันทุกวันด้วย
ฝั่งลูกชายเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่า
พ่อในวัยเจ็ดสิบปีของเขาที่ป่วยเป็นอมพลึกแล้วก็พากินสันเนี่ยนะ
เป็นจิตเวทล่าสุดขู่ทำร้ายร่างกายคนในครอบครัวค่ะ
ขโมยของมีค่าในบ้านด้วยทั้งพระเครื่องเงินอีกกว่าสองพันบาท
ซึ่งเป็นเงินในกระปุกของหลานสาวอะค่ะ แล้วที่สำคัญพ่อยังขู่ว่าจะเผาบ้าน
ที่ผ่านมาลูกชายบอกว่าพาพ่อไปรักษามาหลายครั้งแล้วรักษากี่ทีกี่ทีก็ไม่หาย
ให้ไปอยู่ที่บ้านอีกหลังพ่อก็ไม่ยอมไปค่ะ
เราอยากฟังความให้รอบด้านก็ไปถามฝั่งแม่นะคะฝั่งแม่ของลูกชายเนี่ยว่าเรื่องที่ลูกเล่าเนี่ยเรื่องจริงหรือเปล่า
แม่ยอมรับเลยบอกว่าจริงสิ่งที่ลูกพูดมาเนี่ยเป็นความจริงหมดเลย
แต่แม่รักพ่อมากแล้วแม่ก็เป็นห่วงด้วยเพราะว่าพ่อเนี่ยป่วยเป็นอำมพลึกกับพากินสัน
จะให้พ่อออกไปนอนข้างนอกคนเดียวแม่ทำไม่ได้หรอกสุดท้ายแม่เลยหอบผ้าหอบผ่อน
ออกมานอนที่ถนนหน้าบ้านกับพ่อด้วยแล้วก็เป็นคลิปที่เพื่อนบ้านเขาถ่ายได้นี่แหละค่ะ
มามานอนกางมุ้งกันอยู่สองคนผัวเมียนะคะ ทีนี้เพื่อความปลอดภัยของทุกฝ่าย
เจ้าหน้าที่พมก็เลยตัดสินใจรับตัวทั้งพ่อและแม่ไปดูแลเบื้องต้นก่อน
แล้วก็จะหาทางช่วยเหลือในระยะยาว วันนี้คุณสุปรีดาก็กลับไปที่บ้านหลังนี้อีกครั้งหนึ่งอะนะคะ
อยู่ที่ย่านตลิ่งชันปรากฏว่าเข้าของเครื่องใช้พวกมุ้งหมอนที่นอนเนี่ย
เขาก็ยังย้ำเหมือนเดิมอะค่ะว่าเขาไม่ได้มีเรื่องบาดหมางใจไม่ได้โกรธไม่ได้ทะเลาะอะไรกับแม่
ไม่เคยไล่แม่ออกจากบ้านเลยแต่อย่างที่บอกว่าปัญหาเนี่ยที่เขามีด้วยจริงจริงอะ
คือฝั่งพ่อมากกว่าซึ่งหลังจากที่พมมาเจรจา
แล้วแม่ไปส่งพ่อที่สถานแรกรับของพมแล้วเนี่ย
แม่ก็กลับมาบ้านนะแล้วก็กลับมานอนในบ้านเหมือนเดิม
ถามว่าเข้าใจสิ่งที่แม่ทำลงไปไหมเขาก็เข้าใจ
เขารู้ว่าแม่เนี่ยรักพ่อมากก็เลยยอมทำทุกอย่างให้พ่อ
เขาก็บอกว่าตอนนี้เขาก็ตกเป็นจำเลยสังคมเหมือนกัน
อยากให้สังคมฟังความจริงอย่างรอบด้าน
อย่าเพิ่งรีบตัดสินจากภาพหรือว่าคลิปสั้นที่เห็นในโซเชียลค่ะ
คนเราผิดพลาดหนึ่งสองสามมารับได้
อันนี้คือคือปัญหาของผมเนี่ยมันเป็น
ต้องบอกเลยว่าผมมีความทรงจำที่ไม่ดีตั้งแต่เด็ก
พ่อทำร้ายร่างกายผมทำร้ายร่างกายแม่
แล้วก็จนถึงทุกวันนี้จะมาทำร้ายร่างกายหลาน
ซึ่งมันผมรับไม่ได้จริงมันสุดมันสุดของผมแล้วจริง
แล้วผมกับแม่ไม่เคยทะเลาะกันก็คุยกันปกติ
ถ้าถามว่าทะเลาะกันก็คือเหมือนแบบเล็กน้อย
แต่ว่าไม่ใช่เรื่องแบบว่าใหญ่โตเหมือนกับที่คุณพ่อทำ
แต่กับแม่เนี่ยก็จะคุยถ้าส่วนใหญ่คุยกันปกติ
เมื่อคืนแม้แต่เมื่อวานเมื่อวานอะ
คุณแม่กลับมาจากไปส่งพ่อแล้วก็คุยกันยังปกตินะฮะ
คุยกันปกติคุณแม่ก็เล่าให้ฟังแล้วก็บอกว่าเออเนี่ย
คุณแม่เขาก็ยอมรับว่าพ่อเนี่ยคือทำเรื่องมากมาย
ทางพมเขาก็ดีนะครับผมผมก็รู้สึกแบบจริง
รู้สึกแบบดีใจมากที่เข้ามาช่วยแก้ปัญหา
ฝั่งของผู้เป็นแม่เองก็เปิดใจเรื่องนี้ทั้งน้ำตานะคะ
ก็บอกว่าขอขอบคุณเจ้าหน้าที่จากพมที่มาช่วยไกล่เกลี่ยปัญหา
แล้วก็รับตัวสามีไปดูแลให้ในเบื้องต้นลึกลึกก็ยังคงเป็นห่วงสามีอยู่ค่ะ
เพราะว่าป่วยเป็นพากินสันก็จะเดินได้ไม่ค่อยเหมือนคนทั่วไป
ต้องกินยาอย่างต่อเนื่องเป็นอำมพลึกอีก
เป็นห่วงว่าจะกินยาตรงเวลาไหมอยู่คนเดียวได้หรือเปล่า
เพราะปกติแล้วก็แม่นี่แหละค่ะที่เป็นคนคอยดูแล
ขณะเดียวกันก็ขอบคุณเพื่อนบ้านทุกคนด้วยเพราะว่าตอนที่เขาแจ้งข่าวมา
เขาก็บอกว่าเพื่อนบ้านก็พยายามมาช่วยเหลือหลายอย่างนะคะ
คุณแม่ก็บอกว่าขอขอบคุณเพื่อนบ้านจริงเข้าใจว่าทุกคนทำไปด้วยความหวังดี
อยากให้คนแก่พ้นทุกข์จนกระทั่งเรื่องถึงหูนักข่าว
นักข่าวมาทำข่าวจนเจ้าหน้าที่มาให้ความช่วยเหลือ
เพราะว่าจริงถ้าไม่ได้เพื่อนบ้านแจ้งข่าวไปจนเจ้าหน้าที่เขารู้เรื่องเนี่ย
ตัวเธอกับสามีก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อไปเหมือนกัน
พาคุณลุงตะเวนไปหลายที่ไม่มีใครช่วยป้าได้เลยสักคนหนึ่ง ที่คุณมาช่วยเนี่ยป้าก็ขอบคุณแล้วแต่ว่าแต่
โทษด้วยที่มันเป็นที่ที่ลำบากใจของเพื่อนบ้านจริงเพื่อนหวังดีเพื่อนบ้านนี่หวังดีมากขอบคุณค่ะที่เจ้าหน้าที่มาช่วยไกลเกลี่ย
แต่ฉันต้องดูแลสามีเพราะสามีร่างกายไม่แข็งแรง
มีการดูแลดีเป็นห่วงเรื่องทานยาก็ป่วย

เพราะร่างกายสุขภาพไม่ดีแล้วก็ยังจิตใจบอบช้ำ
พูดไปก็เสียงสั่นเคลือน้ำตาไหลไปนะคะ
สุดท้ายทีมข่าวเราเนี่ยนะก็เลยเชิญทุกคนเลย
เพื่อนบ้านที่แจ้งข่าวที่คอยช่วยเหลือนะ
ทั้งตัวคุณแม่แล้วก็ตัวลูกชายแล้ว
ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ทั้งหมดมาล้อมวงจับเข่าคุยกัน
ไกลเกลี่ยกันนะคะเพื่อทำความเข้าใจก็ใช้เวลาพักใหญ่เหมือนกันค่ะ
สุดท้ายตัวลูกชายกับเพื่อนบ้านที่เป็นคนร้องเรียนเรื่องนี้
ตั้งแต่จุดแรกเนี่ยก็ยินดีที่จะพูดคุยเปิดอกกัน
ข้อสรุปที่เห็นตรงกันก็คือว่าทุกคนเนี่ยหวังดี
อยากที่จะให้ตัวพ่อเนี่ยได้รับการช่วยเหลือไม่อยากให้อยู่นอกบ้าน
อย่างที่เห็นในภาพคลิปวีดีโอก็กลายเป็นว่าสุดท้ายแล้ว
ข้อสรุปก็ต่างฝ่ายต่างไม่ติดใจอะไรกันนะคะแต่ว่าในแง่ของระยะยาว
ในปัญหาครอบครัวของครอบครัวนี้เนี่ยต้องมีการหารือกันอีกครั้งค่ะ
ว่าจะทำยังไงต่อไปได้ครับเพราะว่าพอฟังจากปัญหาทั้งหมดแล้ว
มันคือมันคือปัญหาในครอบครัวจริงจริงซึ่งเพื่อนบ้านหรือว่าใครก็ตามเนี่ย
เข้าไปยุ่งเกี่ยวไม่ได้อันนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพม.
หรือว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ถ้าจะเข้ามาช่วยเหลือดูแลก็น่าจะหาทางออกระยะยาวได้นะคะ